ตรการฟรีวีซ่าที่จะเริ่มใช้ ยี่สิบห้า กันยายนนี้
นะครับทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์ก็ออกมาวิเคราะห์นะครับ
ว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคนหลังจากนี้ครับ
นายธนวัฒนพลวิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
และอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินแบบนี้ครับว่า
มาตรการฟรีวีซ่าของรัฐบาลที่ต้องการจะให้นักท่องเที่ยวจีนกับคาซัคสถานเข้ามา
ก็จะเป็นการเพิ่มความคล่องตัวเป็นการกระตุ้นสร้างแรงจูงใจ
ให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางมาเที่ยวไทยมากขึ้น
โดยเฉพาะเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้จะเป็นวันชาติจีนเขามีวันหยุดยาวกันหลายวันครับ
แน่นอนครับก็จะเดินทางมาเที่ยวไทยก็วิเคราะห์ไว้ต่ำ
น่าจะสักประมาณหนึ่งล้านคนได้จากมาตรการฟรีวีซ่า
แล้วก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
ก็เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งปีเลยนะครับ
คาดว่าต้องใช้งบประมาณถึงห้าแสนล้านบาทก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนเม็ดเงิน
ในระบบเศรษฐกิจประมาณ สองสาม รอบด้วยกันก็ทำให้หนุนเศรษฐกิจนั้นเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้ครับ
ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคมปรับตัวดีขึ้นแล้ว
หลายคนก็เริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ว่าเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้จะฟื้นตัวได้หลังจากที่ได้นายกใหม่ได้รัฐบาลใหม่
แล้วก็จะเข้ามาขับเคลื่อนในการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
รวมถึงเห็นว่าการเมืองไทยตอนนี้มีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังกังวลกับเรื่องของค่าคลองชีพอยู่
ซึ่งต้องการให้รัฐบาลเร่งแก้ไขต่อไปครับ